ส่วนอีกหนึ่งสาวสาวคนนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็น
เพราะว่าเธอเคยอกหักช้ำ

ปิ๊งรักกับนักร้องพระเอกลิเก
ชื่อว่าคุณอาร์ตรณชัยแล้วก็คบหากันมานานแล้วนะ

ทำธุรกิจร่วมกันด้วยเป็นธุรกิจร้านทอง แต่ว่าคือเพิ่งมาเปิดตัวในระยะ ค่ะ
และรักครั้งนี้พี่สาววังแผนยังไง
จะไปถึงงานวิวารอบสองหรือเปล่า
มาฟังทั้งคู่เปิดใจพร้อมๆกันค่ะ แต่ด้วยความสวยหล่อนี่ก็โอ้โหสาวฮอตนี่ก็พระเอกลิเกมาก่อน มันเรื่องหึงหวงนี่มีไหมคะ ไม่เลยเหรอโอ้ อืม ไม่เลย ไม่ไม่มีความรู้สึกนั้น โอ้โหต้องบอ กว่าไม่เลยค่ะ บอกอายุปูนนี้แล้วคนที่ชื่นชอบตรง เนี้ยแม่แม่อย่างเงี้ยเราก็ต้องให้เกียรติเขานะ ใช่ไหมคะเพราะ ว่าเขามีความชื่นชอบในตัวเขาอยู่ แม่ ยกแม่ ย่าอืมค่ะอืม อืม
ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับผมนะ การแต่งงานการแต่งงานไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับผม คือสำหรับผมผมมีความรู้สึกว่าอยู่แล้วมีความสุข ค่ะ ค่ะอืม
ทำอะไรร่วมกันแล้วเราสบายใจเรา ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาด้วยกัน
เราประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน ผมว่าแค่นี้มันมีความสุขแล้ว
ดิฉันชอบนะมันเป็นความสุขแบบเรียบง่ายไง ใช่
คือเราใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ด้วยกันทำทุกวันให้มีความสุข
เพิ่งไปคาดหวังอย่าเพิ่งไปคิดล่วงหน้ากันมากมาย
ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนี้ให้มีความสุข
คือเขาก็อยู่กันไปแบบราบเรียบ
แต่ว่าหลังมาพี่สาเองก็เกรงใจแม่ยกของฝ่ายชายใช่ไหม

เพราะว่าเกรงใจแม่ยก ค่ะ แต่ก็เห็นไหมว่าความรักมันมีหลาก หลายรูปแบบ คุณ อืม โอ้เนี่ยซุ่มกันมาตั้งสาม ปี อ๋อใช่ ไม่ต้องเปิดตรงเปิดตัวอะไรจริงๆเขา
อาจจะรักกันมากก็ได้นะคุณเนาะเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้นะคะ